คุณผู้ชมฮะนี่ชาวบ้านภาวะเลยครับเสือบุกกลางชุมชน
และที่สำคัญมันทิ้งรอยเท้าไว้เต็มไปหมดเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะหาตัวเสือ
พยายามที่จะจับมันให้ได้เพราะว่าชาวชุมชนเขากลัว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาวางกับดักอยู่นะ
เขาบอกอาจจะใช้ยุทธวิธีเหมือนการล่าหมี

เจ้าแตงโมที่ขอนแก่นแล้วก็ล่าหมีสามแม่ลูกที่ชัยภูมิ
เขาจะใช้อะไรยุทธวิธีแล้วก็โมเดลเดียวกันนะครับ
นี่แหละครับคือเมื่อวานนี้เนี่ย
มีเจ้าของสวนยางพาราในพื้นที่บ้านผาตั้ง
ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ยนะฮะ
สีเหลืองมีลายดำ
ระหว่างที่ตัวเขาเองออกไปกรีดยางพาราตั้งแต่เช้ามืดคือตีห้า
ซึ่งเขาบอกมันลักษณะเป็นเสือแหละนะฮะ
เสือลายพาดกรเลยแหละสีเหลืองลายดำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเคยมีชาวบ้านพบเห็นมาก่อนหน้านี้หลายต่อหลายคนแล้วนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังไปเลยล่ะครับ
ระดมกำลังไปยังจุดที่ชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งมานะครับ
ว่ามีการพบสัตว์ซึ่งน่าจะเป็นเสือนะครับ
ล่าสุดเมื่อสายของวันนี้นายมงคลเพ็งสมภารอายุ
ขออภัยนายกอบตผาตั้งแล้วก็ชาวบ้าน ออกตรวจสอบอะไรรู้ไหมคุณ

รอยเท้าเนี่ยเอามือไปเปรียบเทียบโอ้นี่รอยเท้ามันน่าจะตัวใหญ่อยู่นะฮะ
แล้วก็ไปตรวจสอบกรงดักจับเสือที่เจ้าหน้าที่เขาวางเอาไว้ไงคุณ
คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชำนาญงานแล้วก็หัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพย์เนี่ยเขาไปวางกับดักไว้
กรงไว้แล้วก็ใส่เนื้อสดไว้ในกรงคุณ
ปรากฏว่านี่นะครับมีรอยเท้าเสือมันเหมือนมาเดินอยู่รอบกรงเลยคุณ

นะฮะแล้วก็กรงมีลักษณะเหมือนถูกตะกุยจากด้านหลังกรง

คือมันไม่ยอมเข้าตรงประตูกรง

กุยด้านหลังกะจะกินเนื้อในกรง

ทำให้กรงถูกดันออกจากจุดเดิมที่วางไว้กรงมันเคลื่อน
แต่ภายในกรงนะยังมีซากเนื้อเป็นซากไก่ที่วางไว้เป็นเหยื่อล่อเสืออยู่เลย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าสงสัยเสือมันไม่ยอมเข้าไป

ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนฮะเปลี่ยนแผนด้วยการปรับทิศทางของกรงดักจับ
ให้หันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่ง

คือเหมือนเสือมันน่าจะมาจากฝั่งหลังกรงนะฮะแล้วมันหาทางเข้าไม่เจอมันก็ตะกุยตะกุยอยู่หลังกรง
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนใหม่เอาลองดูใหม่

หันประตูกรงไปอีกทางหนึ่ง เผื่อเสือมันจะเข้ามาได้นะครับ
นายกอบตผาตั้งบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งเตือนประชาชนให้งดการออกหาของป่า
หรือเก็บเห็ดทุกชนิดในพื้นที่ป่าบ้านผาตั้ง
ผาตากเสื้อและพื้นที่โดยรอบ
กว่าจะมีการจับเสือตัวนี้ได้นะครับ
ซึ่งจากนี้ไปภายในสามวันหากยังจับเสือไม่ได้
ก็จะประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ชุดดักจับหมีควายในพื้นที่ขอนแก่นและชัยภูมินะฮะ
เขาบอกว่าอาจจะให้มาช่วยเหลือจับเสือตัวนี้ออกนอกพื้นที่
ด้วยการใช้วิธีโมเดลเดียวกันกับการจับหมีเลย
เช่นการใช้โดรนจับความร้อน
ยุทธวิธีล้อมตะข่ายล้อมป่าเหมือนการจับหมี
แล้วก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเอาโดรนบินขึ้นไปส่องดูซิ
หมีมันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ด้านของนายประสิทธิ์พุทธบูชาหัวหน้าด่านตรวจสัตว์ป่าน้องคายบอกว่า
หรือสองก็คืออาจจะเป็นเสือที่ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านเพิ่มความระมัดระวัง
เกรงจะเกิดอันตรายต่อชาวบ้านประชาชนและก็สัตว์เลี้ยงอื่นแล้ว
นะฮะ โอ้ยุทธวิธีจับเสือ
คราวก่อนเราจับหมีกันมาหลายรอบแล้วคราวนี้เป็นจับเสือแทน
ใช่เดี๋ยวรอติดตามต่อนะคะว่าจะสำเร็จไหม